ขึ้นเลยดิ ขึ้นไปเลยประชาชน
เขารู้แล้วไงว่าเราจะไป
ไม่ขึ้นแล้วไปถ่าย

ท่าเรือ
มันต้องไปต่อครับไม่ไม่ไม่
พี่เต้พี่เต้ในในในสภาเป็นไงบ้าง
พี่ในสภาเป็นไงบ้างอะ
ติไม่โหวต ผิดคาดไหมเนี่ย ไม่ได้คาด ติดปัญหาสว ผิดคาด